หนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีคนไปพบศพผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่ง
ถูกยัดใส่ถุงแล้วก็ทิ้งเอาไว้ที่สวนหลังบ้าน โอ้โหแล้วมีร่องรอยการโดนลากไปตามทางอย่างเงี้ยค่ะ
กว่าจะเอาไปทิ้งที่สวนอะ ครับคือคดีนี้เนี่ยไม่ได้ขุดฝังไม่ได้เผาอำพลางอะไรเลยนะ
คือยัดใส่ถุงลากไปทิ้งเลย นะเนี่ยฮะความคืบหน้าวันนี้คนร้ายเป็นใคร ใช่
ผู้ต้องสงสัยเป็นใครตามตัวเจอหรือยังเดี๋ยวท่านรอนะฮะ
เรียงเป็นช่วงไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนนะครับ
เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือภาพค่ำเมื่อวานนี้ตอนที่พบศพก่อนนะครับ
ทุกผู้ชมครับที่เกิดเหตุที่เจอศพเนี่ยเป็นสวนลำไยในพื้นที่หมู่หก
ตำบลศพเปิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะค่ำเมื่อวานนี้
สพแม่แตงนะได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจพิสูจน์ที่เกิดเหตุกัน
ก็มีชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ทีมแพทย์ไปด้วย
ที่เกิดเหตุมีถุงขยะสีดำอยู่ใต้ต้นขนุนอยู่ในสวนผลไม้หลังบ้านนะฮะ
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปหมดแล้วนะครับอ่าพอแกะถุงดำตรงถุงเนี้ย
พอแกะออกเนี่ยนะครับ เป็นศพของผู้ชาย สภาพศพถูกคลุมด้วยถุงดำสองใบนะครับ
สวมทั้ง ข้างบนหัวลงมาแล้วก็จากขาขึ้นไป นะฮะ
มีส่วนแขนที่ยื่นโผล่ออกมาตรวจสอบแล้วศพนี้คือนายเจริญ
นามสกุลมณีอายุห้าสิบปีนะครับเป็นชาวบ้านป่าแป๋ตำบลป่าแป๋
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ นายเจริญเนี่ยสภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืน
ยังไม่ทราบขนาดนะครับแต่กระสุนเนี่ยเข้ากกหูทะลุหน้าผาก
แล้วไม่ไกลกันครับไม่ไกลจากศพของนายเจริญข้างกันมีอีกถุงหนึ่งนะ
เป็นถุงพลาสติกใสห่อศพเอาไว้เหมือนกันลักษณะสวมถุงจากข้างบนศีรษะลงมา
แล้วก็จากขาขึ้นไปเหมือนกัน ใช้ถุงสองใบแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้กันไกลตัดออกมานะครับสภาพศพเนี่ยถูกยิงด้วยปืนเหมือนกันนะครับ
เข้าที่ไทยทอยตรวจสอบแล้วคือนางกมลทิพย์สมกระสิบอายุสี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะฮะบ้านหลังนี้เขาเนื้อที่เยอะ
มีสวนลำไยสวนผลไม้อยู่ด้วยนะครับศพถูกลากมาทิ้งในพื้นที่สวนลำไย
จากการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยคาดว่า จะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ
ทั้งสองศพนะครับส่วนที่มือทั้งสองข้างของนายเจริญ
เจ้าหน้าที่ได้เอากระดาษสีน้ำตาลมาห่อเอาไว้เพื่อนำไปตรวจดีเอนเอ
ว่าที่นิ้วมือผู้ตายมีดีเอนเอของคนร้ายอยู่หรือไม่
เพราะคาดว่าก่อนตายน่าจะมีการเคลียร์หรือทะเลาะอะไรกันก่อนนะ
แล้วก็จะส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทีนี้พอไปตรวจสอบในบ้านที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
พบว่าในตัวบ้านมีร่องรอยการต่อสู้นะครับ
แล้วก็มีรอยการลากศพทั้งสองศพออกมาจากบ้านมาที่จุดท้ายสวน
ลากศพจากบ้านมาทิ้งเอาไว้
พลตำรวจตรีพิเชษจิระนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ได้สั่งให้ชุดสืบสวนสพแม่แตงแล้วก็สืบสวนภูทรภาคห้า
เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
ซึ่งวันนี้ความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราไล่ให้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือภาพวันนี้นะครับพันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้ลงพื้นที่ไปกับชุดพิสูจน์หลักฐาน
ไปที่บ้านของนางกมลทิพย์ ชื่อเล่นชื่อกุ้งนะฮะ
เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตและเป็นเจ้าของบ้าน
เพื่อไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ลักษณะบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ
เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณสองไร่
อกจากตัวบ้านแล้วด้านหลังบ้านจะเป็นสวนผลไม้
ซึ่งปลูกเอาไว้มีทั้งลำไยมะม่วงแล้วก็ขนุน
นี่นะฮะตัวบ้านเป็นแบบนี้

ด้านข้างเนี่ยจะมีโรงจอดรถ

ซึ่งคันนี้คือของนางสาวกมลทิพย์

เป็นรถของผู้ตายทั้งสองคัน
ส่วนที่หน้าบ้านมีร่องรอยของหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด

ลักษณะเหมือนกับถูกยิงลงพื้น
แล้วมันกระเด็นไปใกล้ต้นไม้
จุดที่เป็นเทอร์เรสหน้าบ้านก็มีร่องรอยของการต่อสู้กันด้วย
เมื่อเข้าไปในบ้านมีคราบเลือดนะครับ
ตรวจสอบแล้วเป็นคราบเลือดของผู้ตายทั้งสองศพ
กระจายอยู่ในพื้นที่บ้านเลยนะฮะ
แล้วก็รอยเนี่ยมีรอยลากเป็นทางออกมาด้วย

รอยลากจากในบ้านเลยที่มีคราบเลือด

สวนท้ายบ้านที่เป็นสวนลำไย

ทรัพย์สินในบ้านไม่มีร่องรอยการรื้อค้น
ลักษณะเหมือนกับถูกชิงทรัพย์

ทีนี้เมื่อดูจากเรื่องของสภาพศพร่องรอยในที่เกิดเหตุ
ลักษณะการต่อสู้รอยเลือดคราบเลือด

รถยังอยู่เหมือนเดิมทรัพย์สินไม่ถูกลื้อค้น
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
จากการสืบสวนของตำรวจนะครับ

เมื่อช่วงเย็นวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม

จันทร์ที่ยี่สิบห้าพฤษภาตอนค่ำ
แต่สันนิษฐานว่าเมื่อวันเสาร์ยี่สิบสามพฤษภาคม
คนที่ก่อเหตุฆ่าทั้งสองศพเนี่ย
กลับมาที่บ้านหลังเกิดเหตุบ้านของนางสาวกมลทิพย์นี่แหละนะครับ
คนก่อเหตุเป็นคนขับนะ
ซึ่งตรงนี้มีคนยืนยันเป็นพยานก็คือแม่ของนางสาวกมลทิพย์
เพราะว่าแม่เขาเป็นคนกดประตูรีโมทเปิดประตูบ้านให้
แล้วเห็นว่ามีคนเนี่ยขับรถมากับลูกสาว
หลังจากนั้นครับคาดว่าทั้งคู่พอเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่จุดหน้าบ้านเนี่ยน่าจะทะเลาะกันนะ
แล้วก็เข้าไปในตัวบ้านก็น่าจะทะเลาะกันต่อ
แล้วคนก่อเหตุได้ใช้ปืนยิงใส่นางสาวกมลทิพย์
ลักษณะยิงเนี่ยมันเข้าไทยทอย ก็คงจะยิงตอนที่เขาหันหลัง

เมื่อนางสาวกมลทิพย์เสียชีวิตแล้วนะครับ
คาดว่าตัวผู้ต้องหาคนก่อเหตุได้ใช้โทรศัพท์มือถือของของนางกมลทิพย์นะฮะ
โดยใช้โทรศัพท์มือถือของนางกมลทิพย์เนี่ย ส่งข้อความแชทไลน์ไปหานายเจริญ ค่ะ
เพื่อออกอุบายให้นายเจริญมาหานางกมลทิพย์ที่บ้าน
โดยนายเจริญก็คงไม่รู้ว่าคนที่ส่งข้อความไปไม่ใช่นางกมลทิพย์ตัวจริง
เพราะว่านางกมลทิพย์ตอนนั้นถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยส่งข้อความไปบอกให้มาหาหน่อย
ลักษณะของการส่งข้อความไปเป็นการพูดจาลักษณะเหมือนกับว่าให้มาคุยเรื่องการจะคบหากัน
เหตุการณ์ตอนนี้เป็นช่วง เย็นวันเสาร์ยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับ
หลังจากนั้นครับนายเจริญได้ขับรถกระบะที่ยังจอดอยู่ที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ได้ขับรถกระบะจากบ้านของตัวเองจากตำบลป่าแป๋ มาถึงบ้านของนางกมลทิพย์
คือเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม นะฮะ
ตรงนี้มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ด่านตรวจโควิดสิบเก้าที่บ้านศพเปิง
เพราะว่ารถของนายเจริญเนี่ยขับผ่านด่านไปตอนตีห้าค่ะนะฮะ
คาดว่า พอนายเจริญมาถึงบ้านของนางกมลทิพย์แล้วเนี่ย
ตอนนั้นก็คงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอเปิดประตูบ้านเข้าไปปุ๊บ
คงพบว่านางกมลทิพย์ถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
คนร้ายก็เลยใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงนายเจริญจนเสียชีวิตเป็นศพที่สอง
นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะ เพราะว่า นายเจริญเองเนี่ย
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนเข้ากกหูทะลุหน้าผาก
ลักษณะเหมือนยิงจากด้านหน้านะฮะด้านข้างอะไรแบบนี้นะครับ
เมื่อคนร้ายฆ่าทั้งสองศพแล้วนะครับ ก็ได้อำพลางทันทีนะครับ
ด้วยการเอาศพใส่ถุงขยะแล้วก็ถุงพลาสติกนะ
แล้วลากทั้งสองศพไปไว้ที่สวนหลังบ้าน เพราะว่ามีรอยลากจากบันไดหน้าบ้าน
ผ่านไปยังกำแพงข้างบ้านฝั่งโรงรถนะครับแล้วก็ไปหยุดที่ใต้ต้นไม้หลังบ้าน
ห่างจากตัวบ้านยี่สิบเมตรหลังจากนั้นคนร้ายก็หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น เย็นเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องถึงช่วงเช้าวันอาทิตย์
แล้วมีคนไปพบศพก็คือเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
จากการสอบสวนสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้ตั้งสาเหตุไว้สองประเด็นนะครับ
ประเด็นแรกก็คือเรื่องชู้สาวเนื่องจากนางกมลทิพย์ผู้ตายเนี่ย
เขามีผู้ชายมาติดพันธุ์แล้วอาจมีการหึงหวงกัน
มีการนัดมาเจรจากันแต่ไม่ลงตัว
ส่วนนายเจริญนั้น เดิมเนี่ยเป็นเพื่อนของอดีตสามีของนางกมลทิพย์
โดยคาดว่าผู้ก่อเหตุลงมือคนเดียวนะ
อีกประเด็นนึงนะครับก็คือเรื่องปมขัดแย้งเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมาย
เนื่องจากจากการตรวจสอบประวัติของคนในครอบครัวของนางกมลทิพย์
เคยมีคนถูกดำเนินคดียาเสพติด
ก็คือพ่อของนางกมลทิพย์เนี่ยเขา ต้องโทษจำคุกอยู่ติดคุกคดียาบ้าอยู่
ตอนนี้ได้ให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของนางกมลทิพย์แล้ว
ว่าจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับประเด็นของธุรกิจผิดกฎหมายหรือไม่
ผู้ชายที่เสียชีวิตอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพื่อนของของของสามีเก่า
ของคุณคุณกุ้งหรือคุณกมลทิพย์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็จากการสอบสวนรวบรวมหลักฐานเนี่ยมันมี เรื่องของการโทรศัพท์
โทรศัพท์มีการแชท แชทไลน์ แชทไลน์ให้ให้ลงมา
ผู้หญิงก่อน แล้วก็ ลวง ผู้ชายที่เสียชีวิตเจริญเนี่ยมาฆ่าอีกทีหนึ่ง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอผลการชนสูตรของแพทย์
ยืนยันเวลาตายที่แน่นอนว่าเสียชีวิตเนี่ยเวลาไหน
พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณบอกว่า
นางปรานีแม่ของนางกมลทิพย์เจ้าของบ้านนะครับ
ยืนยันว่ารู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
เพราะคนก่อเหตุได้ขับรถมากับลูกสาว
แล้วแม่เนี่ยเป็นคนเปิดประตูรั้วให้เข้าบ้านมาเอง

แล้วเห็นทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกัน
ตอนนั้นแม่ก็เลยกลับบ้านของแม่ก่อน
เพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ห่างกันสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เขาอยู่ในเนื้อที่เดียวกันแต่ห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เนี่ยฮะแม่ของนางกมลทิพย์ผู้ตายครับ
ทีนี้ถ้าไปลำดับเวลาการเสียชีวิตของนายเจริญแล้วก็นางกมลทิพย์นะครับ
ข้อมูลของชุดสืบสวนไล่เรียงแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ก่อเหตุเข้ามาที่บ้านช่วงเย็นวันเสาร์ยี่สิบสามพฤษภาคม
คาดว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะถูกทำร้ายเสียชีวิตช่วงสักประมาณสองทุ่มถึงห้าทุ่ม
น่าจะเป็นช่วงนี้ เพราะว่าเข้ามาที่บ้านช่วงเย็นกับทางผู้ก่อเหตุ
เป็นนางสาวกมลทิพย์ก็แล้วกันนะ
ต่อมาเนี่ยนะครับ ได้ใช้โทรศัพท์ของนางสาวกมลทิพย์แชทไลน์ไปหานายเจริญ
ลักษณะออกอุบายให้มาหาที่บ้าน อ่า คนร้ายอาจจะรู้ว่านางสาวกมลทิพย์กับนายเจริญเนี่ย ค่ะ
เขาอาจจะ กำลังคบกันหรืออะไรกันอย่างนี้นะครับคงจะเถียงทะเลาะกันเรื่องนี้
ก็เลยใช้ โทรศัพท์ของนางสาวกมลทิพย์แชทไลน์ไปหานายเจริญออกอุบายให้มาหา
นายเจริญขับรถออกจากบ้านนะครับที่บ้านป่าแป๋มาเมื่อช่วงเช้ามืดอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
ตีห้าเนี่ยมีภาพวงจรปิดจับภาพไว้ได้ที่ด่านตรวจโควิดนะครับ
คาดว่านายเจริญพอมาถึงบ้านแล้วนะครับได้ถูกยิงเสียชีวิต เป็นช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันอาทิตย์ยี่สิบสี่พฤษภาคม
และเมื่อวานนี้จันทร์ยี่สิบห้าพฤษภาคม ตอน สิบแปดนาฬิกา แม่ กับลูกชายของนางสาวกมลทิพย์เนี่ย ถึงมาเจอศพ
นี่นะฮะ นะครับ ชุดสืบสวนของสภแม่แตงแล้วก็ ตำรวจภูธรเชียงใหม่ได้เบาะแสว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีบ้านพักในอำเภอแม่แตงห่างจากบ้านผู้ตายประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งคาดว่าเป็นบ้านของภรรยาของผู้ต้องสงสัยนะครับก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอกระดาษหนึ่งแผ่น เขียนด้วยลายมือของผู้ต้องสงสัย
วางทิ้งเอาไว้ลักษณะเหมือนกับเป็นการสั่งเสียนะฮะข้อความเนี่ยบอกว่า หากพ่อไม่อยู่ก็ให้ดูแลกันดีๆ เงินและทรัพย์สินที่พ่อหามาได้ขอให้แบ่งเท่าๆกัน และเวลาจะไปรักใครก็อย่าไปรักใครที่มีเจ้าของเพราะไม่งั้น ชีวิตจะเป็นเหมือนพ่อ
นี่ฮะอันนี้ที่บ้านของผู้ต้องสงสัยนะครับมีจดหมายเขียนทิ้งเอาไว้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านท่าข้ามตำบลศพเปิงบอกว่า นางสาวกมลทิพย์เขาไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรนะปกติก็จะอยู่ที่บ้าน
พอเวลาเย็นก็มักจะออกจากบ้านไปซื้อของกินไปซื้อเครื่องดื่ม
มานั่งดื่มกินอยู่คนเดียวที่บ้าน
จึงทำให้ไม่ค่อยมีใครรู้ความเคลื่อนไหวของครอบครัวนี้มากนัก
อีกทั้งช่วงคืนวันเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงทะเลาะ

เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งชาวบ้านก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามายุ่งกับบ้านหลังนี้ด้วยนะ
เพราะว่าเขาไม่ค่อยจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร
แล้วเป็นช่วงกลางคืนด้วยแต่ก็ยืนยันว่าไม่มีเสียงเล็ดลอดอะไรออกมานะครับ
ส่วนคนที่ฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตคบหาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
คือทางผู้ใหญ่บ้านเองเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเขาคบใครแบบไหนอะไรยังไง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ได้คุยกับแม่ของกุ้งผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ได้คุยกับนางปรานีสุขสิทธิ์ค่ะ
คุณแม่เนี่ยบอกว่าช่วงวันเสาร์ แม่เองเป็นคนเปิดประตูบ้าน

คือพอตกตอนค่ำเริ่มทะเลาะกันแล้ว
เรื่องรักใคร่แม่เลยกลับบ้านคือบ้านอยู่ห่างจากบ้านลูกสาวไปร้อยเมตร

เงียบเงียบผิดปกติหลานชายซึ่งก็คือลูกชายของกุ้งผู้ตายอะค่ะ
มาจากอำเภอแม่ริมเพราะติดต่อแม่ไม่ได้เดินทางมาเลยนะคะ
บอกติดต่อแม่ไม่ได้เลยเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมยังติดต่อไม่ได้
ก็พากันไปที่บ้านของกุ้งครับพอไปถึงเปิดประตูหน้าบ้านเข้าไป
บ้านเงียบมากค่ะ เดินหาเคาะประตูเรียก ไม่มีใครตอบ
แต่ได้กลิ่นเหมือนอะไรเน่าลอยมาจากสวนหลังบ้าน
ก็เดินไปเจอสองศพอยู่ในสวนก็เลยติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
แม่บอกว่าชีวิตของกุ้งลูกสาวเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง
แต่มีผู้ชายหลายคนมาติดพันธุ์ค่ะ
ตำรวจไม่มั่นใจว่ากุ้งลูกสาวแม่เนี่ย
คบกับผู้ชายคนไหนหรือตกลงเป็นแฟนกับใครกันแน่
เพราะแม่เองก็ไม่รู้แม่ไม่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของลูก
งานมันก็เปิดประตูมาแม่แม่
คนเปิดประตู อ่าแล้วกูก็มันมาแล้วก็งาน
ก็ตัวหลังมันมา อ่า ก็คือก็คืออย่างนี้ครับแล้วเห็นว่าเขาทะเลาะกัน

มาบ้านอะไรอะ แล้วเราก็บอกให้เขาค่อย
เขากลับก่อนกลับมาที่บ้านใช่ไหมครับ เขากลับบ้านก่อนเนี่ยเขาหิวข้าวอย่าง จากนั้นก็เงียบ

เลยใช่ไหมครับ ตอนนั้นก่อนลูกนั้น

ยังโทรหา ยังได้อู้ได้คุยอยู่ พอไปเจอคนยายตัวซ้อหาไปเจอ ขึ้นไปเคาะห้อง มาเจอ เออขึ้นไปกุ๊กกุ๊กห้องกุ้งกุ้งแม่มานะ อ่าก็มาใครมาเปิดประตู อ่า
ทีมข่าวไปคุยกับอดีตสามีของกุ้งนะคะนายกุศลญาติดี
เขาก็บอกว่าเลิกรากับกุ้งไปยี่สิบปีแล้ว
แต่ก็ยังติดต่อกันเพราะว่ามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
แต่ก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวว่ากุ้งเข้าไปคบใคร
นิสัยกุ้งเป็นคนโผงผางพูดตรงพูดแรงอารมณ์ร้อน
กล้าได้กล้าเสียก็เลยคิดว่าก่อนตายอาจจะไปพูดอะไร

อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของอดีตสามีนะคะ
ปมเหตุอดีตสามีบอกว่ามั่นใจว่าเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะกุ้งเป็นผู้หญิงสวยหน้าตาดีผิวพันธ์ดี
ผู้ชายมาติดพันธุ์หลายคนค่ะ
กันอยู่เพราะพูดถึงติดต่อกันติดต่อกันตลอดเพราะมันยังไงก็คือแม่ของลูกครับ แต่เราไม่คุยเรื่องส่วนตัว
กัน ผู้ชายที่มาติดพันไม่ใช่เรื่องนั้นแน่นอน ไม่ใช่เรื่องนั้น ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์
ผลประโยชน์เลย อันนั้นมันค่อนข้างเยอะ เป็นเรื่องชู้สาวไหมพี่
เกือบร้อยละ เพราะเขาไม่ได้ครบสองคนเนอะเยอะ เขาคบเยอะคบหลายคน อืม อ่า ครับก็ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ตอนนี้มีรายงานว่าตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะ

เดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงให้นะ
ดูเรื่องของความสัมพันธ์ของกรณีต่าง

ระหว่างผู้ตายทั้งสองศพ
แล้วก็คนร้ายที่ก่อเหตุนะครับ วันนี้เราได้ไปคุยกับแม่ของนายเจริญนะครับนายเจริญที่ถูกยิงเสียชีวิต ค่ะ

แม่บอกว่าอยู่บ้านกับลูกชายแค่สองคนอยู่กันสองแม่ลูก
เพราะว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว
ตัวลูกชายเองทำงานรับจ้างหาเงินเลี้ยงดูส่งเสียแม่แล้วก็ญาติพี่น้อง
ลูกชายเคยมีภรรยาแต่เลิกกันไปสิบห้าปีแล้วโดยมีลูกหนึ่งคน
เป็นผู้ชายทำงานอยู่ในประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ส่งเงินกลับมาให้ทุกเดือน
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างลูกชายนะฮะนี่คือนายเจริญนะครับที่ถูกยิงเสียชีวิต
แม่บอกว่าลูกชายกับ นางสาวกมลทิพย์หรือว่ากุ้งเนี่ย
แม่รู้แค่ว่าทั้งคู่ไปมาหาสู่กันได้สามเดือน
โดยลูกชายมักออกไปหาฝ่ายหญิง ซึ่งจะไปก็ตอนที่แม่นอนหลับแล้ว
ก็คือกลางคืนนะครับแล้วกลับมาตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง
ไปตอนวันที่เสาสี่ไปตอนเช้าวันที่

แล้วตั้งปูนจะจะไล่มาหามันกะ

เจ้ามืดจะโทรมาบอกว่าแม่ผมไม่นี่เนอะมันต้องเป็นห่วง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

ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกชายก็คือเย็นเสาร์ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ
ตอนนั้นก็ได้เตือนลูกชายอยู่นะครับ
ว่าหากจะคบใครเนี่ยให้ดูกันดีระวังคนที่มีเจ้าของ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาถ้าจะไปไหนจะกลับเมื่อไหร่
แม่ไม่ว่าแต่ขออย่างหนึ่งให้กลับมา
แล้วแม่เนี่ยบอกว่า พอ วันจันทร์ยี่สิบห้าพฤษภาคม
เนี่ยเสาร์นี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามพฤษภาคมวันเสาร์นะครับ
แม่บอกว่าวันนั้นได้คุยกับลูกครั้งสุดท้ายนะครับ
แล้วก็เนี่ยฮะแม่บอกว่าวันนั้นจะไปก็ไปไหนก็ได้นะ
แต่ยังไงวันจันทร์ยี่สิบห้าเนี่ยกลับมาด้วย
เพราะแม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลแม่แตง
ไปหาเรื่องโรคประจำตัวนะครับ
สุดท้ายก็คือลูกก็เสียชีวิตนะครับ ส่วนน้าของนายเจริญนะครับ
บอกว่าเห็นนายเจริญคบหากับทางนางสาวกุ้ง แล้วก็เห็นทั้งคู่ไปมาหาสู่กันตลอด
ตอนนั้นยังแอบดีใจว่าหลานน่าจะสมหวังในความรักกับเขาบ้าง
เพราะเห็นอยู่ตัวคนเดียวมานานสิบปีแล้ว วันอาทิตย์ตอนที่หลานออกไปช่วงเช้ามืดเนี่ย
น้ายืนยันว่าเพราะฝ่ายหญิงเนี่ยไลน์มาหา แต่ไม่รู้ว่าคนที่ไลน์มาเนี่ยตกลงแล้วจะคือใคร ค่ะ
เพราะตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่านางสาวกุ้งเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือยัง
แต่ใครเป็นคนไลน์ผู้ชายเหรอครับ ผู้หญิงเป็นคนไลน์มาบอกว่าให้ให้ให้ให้ให้หลาน ผู้ชาย
ผู้หญิงเขาก็มาหันแต่โทรศัพท์เป็นของผู้หญิงอะ ค่ะแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคน
ไม่รู้ว่าผู้หญิงจะจะเกิดอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยวันจันทร์แกบอกว่าแกจะไปส่งแม่ไปหาหมอ
แล้วทีนี้แกก็ไม่กลับมาแม่ก็โทรหาตามหาแล้ว โทรศัพท์ก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
จากการลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของทีมข่าวของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทราบว่าตัวผู้ลงมือก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายที่เคยมีภรรยามาแล้วสองคนนะ
ไปยิงนางสาวกุ้ง ซึ่งนางสาวกุ้งเนี่ยเขาก็ได้เลิกรากับสามีไปสักยี่สิบปีได้แล้วนะ
อดีตสามีเนี่ยมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนก็คือลูกชายคนที่ติดต่อแม่ไม่ได้
แล้วก็มาตามแล้วก็เจอศพนะครับ ซึ่งนางสาวกุ้งเองเขาได้คบหากับนายเจริญผู้ตายราวสามเดือน
นายเจริญคาดว่าจะถูกผู้ก่อเหตุยิงเมื่อวันอาทิตย์ หลังจากที่ได้รับไลน์จากฝ่ายหญิง
ซึ่งยังไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนส่งไลน์มานะเพราะว่าตามการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
คาดว่าตัวของฝ่ายหญิงน่าจะถูกยิงเสียชีวิตตั้งแต่ค่ำวันเสาร์แล้วนะ
แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งไลน์ให้นายเจริญเนี่ยมาหาที่บ้าน
ขณะที่นายเจริญเองเขาก็เลิกกับภรรยาของเขามาราวสิบปีแล้วเหมือนกัน
ช่วงเย็นที่ผ่านมาน้าของนายเจริญนะครับ
เดินทางไปที่หน่วยรักษาศพโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ไปรับศพนายเจริญเพื่อมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ
ที่ตำบลป่าแป๋อำเภอแม่แตงนะฮะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านของกุ้งนะคะ
เพื่อนบ้านก็บอกว่าคืนวันเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
แล้วก็ไม่เห็นอะไรแปลกเลยด้วยซ้ำ
คือบ้านของกุ้งเนี่ยค่ะเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะมีฐานะ
ก็เป็นที่ดินแบบผืนใหญ่แล้วก็มีบ้านของญาติญาติปลูกติดกันอยู่หลายหลายหลังนะคะ
เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าไม่ค่อยรู้ความเคลื่อนไหวของบ้านของกุ้งสักเท่าไหร่
แล้วก็ถนนหน้าบ้านนะคะเป็นเส้นทางไปอำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
รถวิ่งผ่านเยอะวันก็มีรถวิ่งผ่านตลอด
ก่อนเกิดเหตุก่อนที่จะไปพบศพก็ขับรถผ่านหน้าบ้าน
บ้านก็ปิดมิดชิดมารู้อีกทีก็คือรู้จากข่าวนี่แหละว่ามีคนตายอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ตกใจเหมือนกัน
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่เคยมีเหตุฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นภายในพื้นที่ตรงนี้เลย
ถือว่าเป็นเหตุโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยนะคะ
ชาวบ้านอีกคนบอกว่ารู้จักแค่ว่าคนในบ้านหลังนี้ชื่อกมลทิพย์ชื่อกุ้ง
ปุ้น เอ่อแล้ววันที่เกิดเหตุได้ยินเสียงได้อะไรไหมครับ ไม่ได้ยินเพราะแม่อยู่ไกล เห็นประตูมันปิดอยู่อะเดินไอ้ตีลูกแข้งผ่านไปผ่านมา อืม แล้วได้ยินเสียงปืนไหมฮะ ไม่ได้ยินครับเพราะมันยังเรียกอะรถไปมาไปมาไม่ได้ยินเลยครับ อ๋อรถผ่านไปผ่านมาเลยเสียงดัง พลตำรวจตรีพิเชษจิระนันสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ไปเจอคราบเลือดติดอยู่ที่เบาะด้านหลังคนขับ

ฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียนห้าเก้าหนึ่งสี่เชียงใหม่
ซึ่งเป็นรถของกุ้งผู้เสียชีวิตนะคะก็เลยเชื่อว่าคนร้ายใช้รถคันนี้
นำศพไปทิ้งแต่เปลี่ยนใจเอาศพไปทิ้งในสวนหลังบ้าน
ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานนะคะแล้วก็ล่าสุดรายงานข่าวบอกว่า
คนร้ายได้แล้ว ใช่แล้วครับก็เมื่อสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ชุดสืบสวนของตำรวจที่เชียงใหม่นะครับ
ไปจับกลุ่มตัวนายวสันอินทรจักรหรือว่าในไข่
อายุสี่สิบสามปีนะฮะเป็นคนตำบลสรรมหาพลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ไปจับเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเรื่องของข้อหาที่ไปแจ้งด้วยนะครับ
คือคดีฆ่าผู้อื่นนะฮะหลังจากที่ก่อเหตุฆ่านางสาวกมลทิพย์แล้วก็นายเจริญเอาไว้
หลังจากที่ตามหาตัวอยู่นะฮะตั้งแต่เมื่อวานที่เกิดเหตุที่เจอศพนะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยพบว่าในไข่ได้วางแผนลวงเจ้าหน้าที่โดยเขียนจดหมายสั่งลาญาติ
ทำเหมือนกับว่าจะไปฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายคือหนีนะฮะอ่า
ไม่ได้ไปฆ่าตัวตายนะครับแล้วไปจับได้ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ขณะกำลังจะขอบวช นี่ครับ ในไข่รับสารภาพว่าทำไปเพราะถูกปั่นหัวให้รัก โอ้โห ค่ะ
แล้วก็หึงหวงก็เลยลงมือก่อเหตุหลังก่อเหตุ
หวังว่าจะตายตกไปตามกันแต่เปลี่ยนใจนะ
ไม่ฆ่าตัวตายแล้วก็เลยหนีแล้วก็หาวัดบวชนะ
ตั้งใจว่าจะบวชเพื่อปฏิบัติธรรมชดใช้ความผิดที่ก่อไปแต่มาถูกจับได้ซะก่อน
อ่าตามรายงานนะครับเจ้าหน้าที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
วันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี่ฮะเบื้องต้น
สารภาพว่าทำไปเพราะถูกปั่นหัวแล้วก็หึงหวงอืม
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะใช่ค่ะ
เพราะว่าทั้งสองคนเขาก็เสียชีวิตแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาตอบโต้ชี้แจงอะไรได้แล้ว